ทางนี้เลย
ชอบมากๆเลยค่ะว่าทีมงานรู้ใจมูสุดๆ

ให้มูเดินรูดรูดรูดรูดซื้อของทุกอย่าง
ที่มูอยากได้ในห้างทั้งสามห้างนี้เลย

แต่วันนี้ที่ให้บัตรไปกติกาคือซื้อได้แค่สิบสองชิ้น

ต้องมีกลยุทธ์ต้องวางแผนเลยเพราะว่าสามห้าง

จำกัดจำนวนแต่ไม่ได้จำกัดราคาถูกปะ

เขาจะเน้นความแบบ artsy แล้วก็จัดของให้ดูเหมือนแบบมี exhibition ตลอดเวลา

ชอบที่แบบว่าไม่ค่อยมีแบบกำแพงร้านอะไรเงี้ย

ตั้งแต่เสื้อผ้ายัน ad ของเขา

อันนี้ก็ ตอบโจทย์เหมือนกัน

ตอนแรกค่ะตั้งใจว่าจะซื้อกระเป๋าหนึ่ง

ส่วนตัวคิดว่าเอาสองอันนี้ดีกว่า

บัตรเดียวสะดวกมากทั้ง สาม ห้างเลย
สะสมแต้มได้แล้วก็สิทธิพิเศษเพียบ
เขาแบ่งโซนเอาไว้เป็น สาม โซน
ซึ่งน่าจะเป็นโซนที่ใหญ่ที่สุดของร้านนี้แล้วแหละ
เขาจะรวบรวมของหายากของแบรนด์ต่างๆ
โซนสุดท้ายเนี่ยถ้าเราช้อปปิ้งมาเหนื่อยแล้ว

มีกาแฟแล้วก็มีเบียร์นำเข้าจากหลายประเทศด้วย
ดูแบบผ่านๆแล้วมีแต่ของผู้ชายอะ
ก็ต้องซื้อฝากแฟน ซื้อฝากแฟน

ก็หนุ่มๆมาน่าจะชอบนะคะ

เพราะว่านางชอบใส่เสื้อเชิ้ตตลอดเวลาเลย
แล้วก็คิดว่าอันนี้มันน่าจะได้หลายโอกาส

ร้านนี้ขอเวลา สอง ชั่วโมง
ถ้าเป็นแบบสำนวนเขาเรียกว่าสากกระเบือยันเรือรบ

อุ๊ย อันนี้เอาไว้แบบไปชงกาแฟก็น่ารักนะ

มูอยากได้ที่ชาร์จไร้สาย
อุ๊ย น่ารักมากสีชมพูอะ

คือจริงๆอะเห็นป้ายเนี้ยแล้วนึกถึงหลานเลย

เพราะว่าแค่ห้างเดียวอะสามร้าน

แล้วก็ต้องเคยมีคนยืนหยุดถ่ายรูปตรงเนี้ย
คือมันเป็นที่รวมไอเดีย

ร้านเนี้ยจะเป็นสำหรับผู้หญิงสไตล์หวานๆ

แล้วก็เก๋ๆตามเทรนด์
เสื้อผ้าสีสันตระการตามาก

สื้อมูลนี่
ซื้อหนึ่งชิ้นให้ตัวเองอีกหนึ่งชิ้นให้หลานดีไหมคะ

คือถึงแม้จะเป็นเสื้อผ้าเด็กแต่ก็detail ทำเหมือนเป็นของผู้ใหญ่เลยอะ
น่ารักมากกางเกงดูสิ

ก็อันนี้เป็นหนึ่งชิ้นนะคะ แล้วก็อันนี้หนึ่งชิ้นให้หลาน
ร้านนี้น่าสนใจมาก
เสื้อผ้าเยอะมากๆ แล้วก็หลากหลายสไตล์มาก

เดี๋ยวซื้อของอย่างแรกที่เราเห็นแล้วเราชอบแล้วกัน
เอ้ยอันนี้ก็ชอบเลยอะ
หยิบละได้ละของที่ชอบ
เสื้อตัวนี้ที่หยิบมาเนี่ยเป็น blazer สีน้ำเงิน
มู่ชอบสีน้ำเงินมาก แล้วก็ชอบอะไรสไตล์ boy
รู้สึกว่าบางทีมี blazer ทำให้ชุดมันเท่ขึ้นเลย
หรือว่าถ้าหนาวก็หยิบมาใส่ง่ายๆ
ผู้หญิงใส่แล้วแบบดูโปร่งสวยงาม
โอเค เราเอาเสื้อตัวนี้ใส่ได้แล้ว
เข้ามา ห้า ร้านแล้ว ได้ของมา แปด ชิ้น

เพราะทุกครั้งที่เดินผ่านอะกลิ่นหอมมาก
ให้คุณดูแลตัวเองตั้งแต่ศีรษะจนปลายเท้าเลย
มีทั้งแชมพู ลิป bath bomb สบู่ น้ำหอม มอยส์เจอไรเซอร์
รวมไปจนถึงแบบว่าผลิตภัณฑ์ดูแลที่เท้าเลย
เวลาอาบน้ำอ่างเนี่ยก็เอาไปใส่ปึ้ง
อันนี้มูชอบมูจะเอา เอาสีชมพูดีกว่า
โซนน้ำหอม ชอบน้ำหอมมาก
โอ้ยชื่อกลิ่นมันน่ารักมากเลยอะ
ถ้าเป็นความรักความรักจะทำยังไง

แต่แค่มันจะเหมือนแบบพืชๆนิดนึง

สวัสดีค่ะ
อย่างค่ะ สอง
ห้างก็ฟาดไป สิบ ชิ้นแล้วนะคะ

ปะ
จริงพกบัตรเครดิตมาใบเดียวมันก็ก็ดีนะคะ

ลายแบบเผาๆดอยๆเนี่ย

ลายของร้านเขาว่ามันจะมีแบบ

มันจะมีแบบผสมผสานวัฒนธรรมในแบบ

อันนี้ดูญี่ปุ่นนิดนึง

ก็มูคิดว่ามูจะซื้อจานอันนี้

แล้วมูรู้สึกว่ามูยังไม่สะใจอะ

ดูสิสวยจังเลยอะ
เจอร้านนั้นที่อยากเข้าอะขอขอ
ขอเลี้ยวไปด้านนู้นเนาะ

เพราะว่ามันสวยแล้วมันก็เรียบร้อย
แล้วมันก็ดูไปได้หลายโอกาส

ตอนนี้ก็ทำงานมีตังค์แล้วก็คิดว่าเอานี้ก็ได้

เสร็จสิ้นแล้วนะคะ
กับ mission ความเป็น shopaholic ของโม
จำได้ไหมมีอะไรบ้าง
เสื้อกับกางเกงที่อีเซ่

ดินสอสีเทียนของหลาน
ชุดของมู่แล้วก็ชุดของหลานที่ closet

กสิกรนะคะ ที่ทำให้การช้อปปิ้งของมุกเป็นไปได้ง่ายมาก

สิทธิพิเศษเพียบสะสมแต้มได้ด้วย